ท่านผู้ชมครับคือทางธนาคารที่พี่โชติวันกับพี่อนันต์ได้ติดต่อไปนะฮะ
ที่เป็นต้นสังกัดที่เปิดบัญชีแล้วก็มีแอปเอาไว้ในในโทรศัพท์มือถือนะครับ
บอกว่าได้ตรวจสอบเรื่องให้แล้วนะฮะ
พบว่ารายการธุรกรรมที่ลูกค้า บอกว่าขอให้พิจารณาหน่อยในการเยียวยาหรือให้ความช่วยเหลือ
เพราะว่าเขาถูกหลอกโอนเงินเนี่ยไปตรวจสอบแล้ว
ได้มีการเข้าใช้งานเมื่อเจ็ดธันวาคมสองห้าหกห้าเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาที
เป็นอุปกรณ์ที่มาจากเครื่องโทรศัพท์ของลูกค้า และได้ตรวจสอบประวัติการใช้งานแอปพลิเคชันย้อนหลัง
ไม่พบว่ามีการเปลี่ยนแปลงเครื่องโทรศัพท์การเข้าใช้งานแอปพลิเคชันของแบงก์
รายการที่ลูกค้าปฏิเสธ จึงมิได้เกิดจากความผิดพลาดของธนาคารแต่อย่างใด
จากข้อร้องจากข้อเรียกร้องของลูกค้าธนาคารได้พิจารณาข้อเท็จจริงประกอบกับหลักเกณฑ์การพิจารณา
ชดเชยเยียวยาความเสียหายให้กับลูกค้าแล้วไม่เข้าหลักเกณฑ์ที่ธนาคารจะชดเชยเยียวยาความเสียหายให้กับลูกค้าได้
อันนี้ผู้จัดการของแบงค์เขาได้ส่งจดหมาย มาให้กับพี่โชติวันที่เป็นเจ้าของบัญชี และพี่อนันต์ที่เป็นสามี ครับ ครับ

ตัวแอปมีปัญหาเอง อืม มีแต่ปรากฏว่าเขาก็แก้ไขโอนเงินคืนมาให้ แต่ใช้เวลาหลายหลายสัปดาห์อยู่
เรากับแบงค์เนี่ยจะมีสัญญาฉบับหนึ่งเรียกว่าสัญญาฝากทรัพย์
อันนี้เป็นกฎหมายธรรมดาทั่วไปเลยประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์เลยการฝากทรัพย์
ฝากทรัพย์เนี่ยเราเป็นคนฝากเพราะงั้นเราต้องเป็นคนถอนเอง
เราไปแบงค์เราแสดงตัวเราถอนเงินเราเอาเงินกลับบ้านอันนี้แบงค์ไม่ผิดอะไร
แต่วันดีคืนดีมีคนมาปลอมเป็นลนลงไปถอนเงินกับแบงค์
แล้วแบงค์จ่ายเงินให้เขาผิดคนไปทำไมแบงค์จะบอกแบงค์ไม่ต้องรับผิดชอบ
ก็ในเมื่อเจ้าทุกข์เจ้าตัวไม่ได้ถอนเองแล้วในความผิดตัวนี้เองเนี่ย
เป็นผู้เสียหายธนาคารเป็นผู้เสียหายเราเนี่ยไม่ใช่ผู้เสียหายทางกฎหมาย
ต่างหากที่ต้องไปแจ้งความเอาผิดกับกลุ่มคอลเซ็นเตอร์แล้วคืนเงินให้ลูกค้า
ทุกธนาคารเลยเนี่ยไม่ยอมรับผิดชอบ
พยายามโยนปัญหาโยนภาระมาให้พี่น้องประชาชน
ถ้าหากว่ามันเป็นไปได้เนี่ยนะครับครับ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากนี้นะผมอยากจะให้ทางธนาคารเนี่ย
รับผิดชอบให้หมด เพราะถ้าเกิดธนาคารไม่รับผิดชอบเลย
ธนาคารก็ปล่อยให้คอลเซ็นเตอร์ทำงานได้ง่าย อืม
มันเหมือนกับว่าคุณกำลังอาศัยประเด็นที่ว่า
พี่น้องประชาชนในประเทศที่ระบบการคุ้มครองผู้บริโภคอ่อนแอ
คุณอาศัยประเด็นตรงนี้ทำให้คอร์เซ็นเตอร์มันโตขึ้น
อย่างอย่างก่อนจะมาเข้ารายการคุณภาคภูมิเนี่ยผมฟังจากข้อมูลของ
ตำรวจไซเบอร์เนี่ยก็พบว่าโอ้โห สิบสี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
สองหมื่นกว่าล้านแล้ว ทั้งหมดเนี่ยธุรกรรมที่มันเป็นการมิจฉาชีพ
โกงคนไทยไปเนี่ยมันเป็นแสนล้านเลยนะ แต่แต่ถ้าจะมองในมุมที่ว่า
ทางผู้เสียหายเนี่ยเขาไปคุยโทรศัพท์แล้วเจอไอ้แฮคเกอร์เนี่ย
มัน มันแฮ็กข้อมูลจากโทรศัพท์ของเขาเองเลยนะ ครับ
ที่ว่าเดี้ยงไปแล้วมันแข็งทำอะไรไม่ได้อะ ประเด็นก็คือแม้จะ
แล้วมันก็เข้าไปทำอะไรแล้วมันก็เอาเงินออกไป ว่าผมเนี่ย
กดลิงก์เองก็ตาม จาก โทรศัพท์เองก็ตาม จากโทรศัพท์เครื่อง นี้เลยนะ
แต่ผมไม่ได้ยินยอมไม่ได้เต็มใจไม่ได้มอบอำนาจ
มิจฉาชีพมาถอนเงินแทนผม เมื่อผมโดนหลอกมา
คุณจะอ้างว่าคุณจ่ายเงินให้ผมได้ไงแล้วผมไม่ได้ประมาทเลินเล่อ
ไม่ได้ไปเซ็นใบอะไรทิ้งไว้เป็นเอกสารทางทางธุรกรรม
คุณแบงค์คุณมีไหมล่ะมีไหมล่ะบอกว่าเราเนี่ย
เซ็นใบมอบอำนาจเปล่าใบมอบฉันทะลอยให้ไปถอนเงิน
ถ้ามันมีแบบนั้นผมก็ไม่กล้าฟ้องคุณหรอก
แต่ผมไม่ได้ทำอะไรเลย อืมอ่าเดี๋ยวถ้าเกิดทางแบงค์มีอะไร

เราจะได้เป็นสื่อกลางให้เดี๋ยวทนายรณรงค์
หรือว่าสปอสตรนะฮะ
ท่านพันธบทเอกพงพิเชษนินจันทร์นะครับ
อยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ

สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับคุณภาคภูมิครับ ครับ
ยังยังไม่ได้ทราบดีเลยครับพอดีผมเพิ่งรับสายสักครู่แต่ว่าก็พอ
ทราบเรื่องว่าเป็นเรื่องของการดูดลิงก์สรรพากรใช่ไหมฮะแต่ผมไม่ทราบรายละเอียด

คือมีเงินเก็บอยู่ในแบงค์ในแอปพลิเคชันของมือถือ

แล้วก็บอกขอเปลี่ยนทางไลน์ดีกว่าอ้างว่าเป็นสรรพากร
เคยขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมไม่ได้ทำเรื่องเสียภาษีใช่ไหม
ถ้าอยากจะยกเลิกการเสียภาษีย้อนหลัง
ให้คุยกับเขาอยู่ดีโทรศัพท์มันแข็งไปเลยฮะ
แข็งแล้วก็ทำอะไรไม่ได้แต่ว่าลำโพงที่คุยทางเสียงโทรศัพท์
อยู่ทางไลน์เนี่ยยังคุยกับคอร์เซ็นเตอร์นี้ได้อยู่

วางสายปึ้ง โทรศัพท์กลับมาใช้ได้
พอเข้าไปดูในแอปของตัวเองที่เป็นแบงค์ธนาคาร

เหตุเกิดเจ็ดธันวาคมหกห้าแจ้งที่สพเทิงเจ้าของพื้นที่
สพเทิงก็ส่งเรื่องมาที่ตำรวจไซเบอร์
ตำรวจไซเบอร์ส่งไปที่ศูนย์ของตำรวจไซเบอร์ที่เชียงใหม่ทางภาคเหนือ
แล้วแล้วมันก็ไม่คืบมันก็วนอยู่ไงฮะ
เพราะว่าทางตำรวจไซเบอร์ที่ภาคเหนือเนี่ยบอกว่า
ลองไปประสานเรื่องตามเรื่องที่เทิงอีกทีนึงเผื่อจะเร็วขึ้น
แต่ว่าทางผู้เสียหายเขาบอกว่าตำรวจที่เทิงบอก
โอ๊ย ไม่มีมันตามยาก บางคนเสียเยอะกว่านี้อีก
อะไรอย่างเงี้ยคือเนี่ยจะให้ทำยังไงดีฮะท่านท่านครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตรวจสอบให้คดีนี้นะฮะเดี๋ยวผมขอหลังไมค์กับกับทาง กับทาง
คุณภาคภูมิกับทางเจ้าหน้าที่ที่โทรมานะครับว่าเรื่องราวเป็นยังไงครับ ครับ
หรือว่าถ้าเกิดว่าจะให้ทางผู้เสียหายเขารบกวนโทรไปหาท่านท่านสะดวกไหมฮะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมประสานให้ดีกว่า
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยผมทำงานด้านการด้านการป้องกันนะฮะ

จะถามประเด็นไหนพอดี
แต่ทุกวันนี้ก็ยังมีคนตกเป็นเหยื่อฮะท่าน
หรือไม่ก็หลอกให้เราโลภมันก็มีอยู่สองอย่าง
ส่วนวิธีการมาของมันมันจะมาทางไหนก็ได้
แต่ พฤติกรรมที่เราเจอล่า
บอกว่าหลอกเป็นสรรพากรก็ได้หรือว่าจะเป็นเคส
ของกรุงไทยที่หลอกว่าเป็นให้อัปเดต
เช่นเดียวกันนะครับมันแล้วแต่มันจะหลอกแต่ท้ายที่สุดแล้วคือเขาต้องการยัดแอปพลิเคชันตัวนั้นเข้ามาอยู่ในเครื่องมือถือเรา
อืม อ่า พอเข้ามาอยู่ในเครื่องมือถือเราเนี่ยก็ถ้าเปรียบเทียบการทำงานของแอปแอปเถื่อนตัวเนี้ยก็มีค่าเท่ากับเราน่ะยื่นมือถือตัวเนี้ยอยู่ในมือคนร้ายถ้าเปรียบเทียบให้เข้าใจง่าย ครับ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
วิธีการที่เร็วที่สุดคือเปิดโหมดเครื่องบิน
เพราะว่าทันทีที่สัญญาณเน็ตหายไปเนี่ย
แอปเนี่ยก็จะติดต่อกับเราไม่ได้แล้ว
อันนี้กรณีที่เครื่องไม่ค้างนะครับ
แต่ถ้ากรณีที่เครื่องค้างอะครับ

คือกดปุ่มเปิดปิดแช่ไว้เลย
ครับเปิดแช่กดแช่ไว้เลยแล้วเครื่องมันจะชัดดาวน์ให้ ครับ
แต่ทีนี้หลายคนคือไม่รู้ไงฮะเลยตกหลงกลไปตกเป็นเหยื่อไปเพราะว่าก็คุยกับมันไปเรื่อยมันก็เลยใช้ทีเนี้ยอย่างเงี้ยเราพอจะเอาเงินคืนหรือว่าจะตามเงินคืนได้ไหมครับท่านครับ
เรื่องนี้มันก็ต้องไปไล่ไปไล่ตัวครับซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะเราก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะเป็นการโอนไปที่บัญชีม้าก่อนแล้วค่อยแตก แขนงต่อไปทีนี้มันก็ต้องไปดูพยานหลักฐานนะครับซึ่งผมผมต้องเรียนขอโทษท่านผู้ชม ขอโทษทางไทยรัฐด้วยเพราะผมผม เพิ่งเข้าสายมา ครับ อืม ครับ ครับอ๋อ ครับ
ไม่เป็นไรครับท่าน อันนี้ให้ให้ให้ในหลักการและเตือนภัยกันก็ขอบพระคุณมากๆแล้วยังไงผมรบกวนเดี๋ยวให้ผู้ เสียหายยังไงลอง ประสานหรือว่าขอความช่วยเหลือจากท่านเพิ่มเติมหน่อยแล้วกันนะครับท่านครับ ผมยังไม่ทราบรายละเอียดคดีนี้จริงๆครับ ครับ
หลังหลังจบรายการนะครับขอบพระคุณจริงๆครับท่านครับ ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับขอบพระคุณครับ ครับ
นี่ฮะคือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ประสานคุยกับตำรวจนะเดี๋ยวหลังรายการเดี๋ยวผมติดต่อประสานงานให้ทนายรณรงค์ ช่วยยังไงต่อได้บ้างอะ ครับครับ คือตอนนี้นะเดี๋ยวให้ทางตำรวจไซเบอร์เขาตามให้จนสุดซอยก่อน ว่ามันเจอไม่เจอเพราะว่านี่คือหน้างานของท่านโดยตรงเลย ผมเชื่อว่ามันเนี้ยมันไม่เงียบแล้วล่ะที่ เชียงรายก็ไม่เงียบแล้วล่ะตอนนี้ สภ.ครับ อืม ครับ อืม เพราะยังไงเขาลองเขาแจ้งความ เทิงก็ไม่เงียบแล้วล่ะตอนนี้
เขาลองแล้ว เผลอๆเดี๋ยวร้อยเวรโทรหาเสร็จรายการเนี่ย นะฮะ พี่โชติวัน พี่อนันต์มีอะไรถ้าจะบอกไปได้ไม่รู้มันจะฟังอยู่หรือเปล่าแต่ไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งหลายที่กำลังทำแบบนี้อยู่ด้วยอยากบอกอะไรพวกนี้หน่อยไหมฮะ
ก็อยากให้เป็นคดีตัวอย่างนะครับถ้า สำหรับคนที่ถูกหลอกมามัน คือไม่ไม่มีทางที่จะเดินหน้าต่อไปแล้วมันคือมันเหมือนทางตันไปแล้วครับ ถ้าถูกมาก็ขอให้มีสตินะครับ ก็ยังไงอะ แต่เงินทองเราก็ต้องกินต้องใช้เนาะมัน ก็ยังไว้
ว่าละไม่รู้จะ พูดยังไง

ยังไงต้องสู้ก่อนนะสู้ต่อไปนะ
อย่างน้อยเพื่อเราเพื่อลูกเพื่อพ่อเพื่อแม่
แล้วก็จะได้เป็นอุทาหรณ์ให้กับคนอื่นด้วย เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์